ให้คุณพ่อทั้งสองท่านค่ะคุณพ่อมีข้อเรียกร้องอะไรที่อยากคุยกับอาจารย์ไหมคะ
ผมคิดว่าข้อเรียกร้องก็น่าจะเหมือนเหมือนเหมือนกันนะครับครับ
ในแง่ของการรับผิดชอบต่อบุคลิกที่เปลี่ยนใช่ไหมคะพฤติกรรม
แต่ขอว่า พวกที่อยู่ก็จะจะการันตีได้ยังไงว่าจะปลอดภัยอะครับ

ผมก็จะไม่มีอะไรก็จะอัดข้อเรียกร้องเดียวกันกับคุณพ่อน้องเสือกับคุณพ่อน้องโอมเขา
คือลักษณะการเยียวยาสภาพจิตใจเด็กพฤติกรรมเด็กนะคะ
อาจารย์คะนอกเหนือจากที่ที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยนะคะ
อาจารย์คิดว่ามันอาจจะมีวงประชุมวงไหนที่จะเป็นระหว่างผู้ปกครองกับตัวของอาจารย์ในฐานะประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือเองด้วยไหมคะ
คืออาจจะจบง่ายกว่าหรือเปล่าคะถ้าอาจารย์มานั่งเองอะค่ะ
คือผมเห็นวันนี้คนใส่เสื้อแดงๆนะหาป่าอย่างนี้ผมก็กลัวแล้ว

พฤกษ์เนี่ยโอ้ยมันเล่นหาป่ากันอย่างนี้มันจะมาออมชอมหรือว่ามันจะมาหาป่าเหมือนไอ้พวกเดินขบวนน่ะ
เหมือนเหมือนกันเลยประเภทเดียวกัน
มันเหมือนเหมือนกันเลยอย่างนี้ผมก็กลัว
แล้วอะ อืม ค่ะถ้าเป็นลักษณะของการส่ง ตัวแทนผู้ คือพูดไป พูดมาก็จะเอาเงินแค่นั้นเองอะ
สรุปแล้ว ผมก็ยินดีจ่ายตามจริง ผมบอกแล้ว ยินดีจ่ายตามจริง
รับผิดชอบ อ่า แต่ไม่ใช่มาทำอะไรกันแบบโอ้โห
โรงเรียนเป็นอะไรเนี่ยต้องมาทำกันอย่างนี้ อาจารย์
ไล่เลียงโอ้โหคิดค่าตัวจะมาจากขอนแก่นหรือมาจากไหน
ต้องคิดค่าตัวเท่านั้นเท่านี้โอ้โห มันมากเกินไป
เอาแต่พอดีตามเนื้อผ้าสิครับทำอะไรให้มันพอดีพอควร
พอเพียงเนี่ยคำในหลวงเนี่ยให้พอเพียง อาจารย์อาจารย์ ค่ะอาจารย์อาจารย์พิบู
อาจารย์ได้เห็นคลิปภาพที่

เห็นเห็นผมก็เสียใจมาก
ทำไมนโยบายของเรามีอย่างนี้
โรงเรียนเนี่ยสั่งห้ามตีเด็กตั้งแต่สมัยหนูนาแล้ว

ห้ามตีเด็กแต่ไม่ไม่การไม่มีอ่า
พิบาล เพราะงั้นเขาก็ไม่ตีก็ปล่อยเด็กเข้าป่าเข้าดงเข้ารกไป
วันนี้เรามีการอภิบาลครับ
พวกนี้จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลย
ในโรงเรียนในเฉพาะอนุบาลหนึ่งเนี่ยนะครับ

ไม่ต้องมาเรียนต้องมาทำกิจกรรมอย่างอื่น

อาจารย์ค่ะขอเพิ่มเติมให้ชัดเจนคือว่า
ถ้าเป็นลักษณะของคุณพ่อคุณแม่ที่

ก็จะเป็นลักษณะที่อาจารย์ตอบไปก่อนหน้านี้ถูกไหมคะ

ทีนี้ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ยังให้น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยมีมี

ส่งผมก็จะส่งจิตแพทย์มาไง จิตแพทย์มาไง ค่ะ ค่ะ
แล้วในแง่ของการเยียวยารักษาสภาพจิตใจพฤติกรรมของเด็กที่จะต้องอยู่โรงเรียนนี้ต่อ
เมื่อต้องไปเห็นห้องเรียนเดิมโต๊ะเรียนเดิมห้องน้ำเดิม
เปลี่ยนเปลี่ยนห้องเรียนก็ได้เนี่ยเปลี่ยนห้องเรียนก็ได้เนี่ย
ค่ะ อาจารย์อาจารย์
เปลี่ยนห้องเรียนก็ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ดูเอาสิครับ
คืออย่างนี้ค่ะเรียนถามขอขอสรุปขมวดนิดเดียวค่ะอาจารย์พิบูลค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะคือดิฉันก็ไม่แน่ใจหรอกว่าดิฉันขมวดได้รวบรวมทุกสิ่งอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนอยากถามหรือยัง
ฉันขอถามย้ำอีกครั้งอาจารย์คิดว่าการนั่งพูดคุยกันโดยมีอาจารย์พิบูลเนี่ยเป็นเป็นหัวโต๊ะของโรงเรียนเนี่ย
คือเป็นไปได้ไหมคะที่ผู้ปกครองจะส่งตัวแทนมาเพื่อเจรจาด้วยกันแล้วก็จะได้จบไปเลยไม่ต้องเสียเวลาเข้าคณะกรรมการให้ผู้ปกครองรอเดี๋ยวออกมาเป็นบทสรุป
คือเป็นไปได้ไหมคะที่จะนั่งพูดคุยพร้อมกับอาจารย์ไปเลยทีเดียวนะคะ
ได้ครับทำไมจะไม่ได้ล่ะผมมีจิตใจบริสุทธิ์นะ รับรับ รับความเป็นธรรมอะครูผมไม่ ดีผมก็ลงโทษ ไม่ไม่ใช่ผมจะมาตามใจเข้าข้างนู้นเข้าข้างนี้ ความ ตามเนื้อผ้าครับตามเนื้อผ้า อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์แล้วทีนี้ทางคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองจะตามเรื่องนี้ได้จากใครคะถ้าถ้าได้ถ้าได้วันประชุมพร้อมกับอาจารย์พิบูลด้วยจะดีมากเนี่ยค่ะตามตามจากใครดีคะรักษา
อาจารย์คะแล้วจะให้ถามความคืบหน้าเช่นจะนัดกันได้วันไหนมีใครเข้าบ้าง
สัดส่วนผู้ เข้าประชุม ไม่เห็น จำเป็นต้องนัดเลยครับเวลานี้แก้ไขก็ต้องอาศัยเวลา
ไม่ใช่เอาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ใช่ตัวหนังสือนี่ครับจะเขียนได้ก็ต้องอาศัยเวลาสิ
อย่างพรุ่งนี้ก็ไปดูสิครับมันเป็นยังไง ให้แก้ไขดูซะก่อน
ยังไม่ทันอะไรเลยอยู่จะมาเอาไอ้นั่นเอาไอ้นี่ก็ยังไม่ทันให้เวลาเลย
คุณจะมาเอาอย่างนี้ได้ยังไง
อาจารย์คะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตามต่อหลังรายการนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นอาจารย์ขอให้ดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก่อน

โอกาสโรงเรียนสิทำไมไม่ให้โอกาสโรงเรียนล่ะ
แล้วมาแบบแบบมิตรไม่ใช่มาแบบศัตรูกันเอออะไรกันอย่างนี้
มันมาเพื่อเด็กใช่ไหมเพื่อลูกคุณใช่ไหม
ค่ะ อาจารย์คะ ก็ต้อง คิดถึงว่า ต้องแก้ไขตรงนี้
สิไม่ใช่ไปแก้ไขไอ้นู้นเอาไอ้นี่
แล้วก็เอาระบบอาป่าอะไรมาโอ้ยอะไรกัน
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนักข่าวตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ

แล้วก็เวลาหมดแล้วขอบคุณอาจารย์เบื้องต้นตอนนี้ก่อนนะคะ

ขออภัยขออภัยท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ ค่ะ

คุณพ่อคะเดี๋ยวพอจบรายการเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามเรื่องนี้ต่อให้ด้วยนะคะ